สำหรับเบลล่ารานีคุณผู้ชมค่ะเมื่อวันก่อนออกงานคู่กับหนุ่มไบรท์
คือเบลล่ากับไบร์ทเนี่ยเขากำลังจะมีผลงานคู่กัน
แล้วจะบอกว่าโอ้โหคือนางโดดเด่นโดดเด่นมาแต่ไกล
อยากให้ทุกคนโฟกัสที่ชุดคราวนี้แม่นายไม่ได้มาชุดไทยนะคะ
พรมลิขิตค่ะสาวเบลล่าบอกว่าเห็นเรตติ้งแล้วก็หายเหนื่อย
ก่อนละครออนแอร์นางก็มีไปมูเหมือนกันนะ
ไปไหว้ขอพรพระพรมเพราะว่าอยากให้ละครเนี่ยปังดัง
เชื่อว่าองค์ท่านเนี่ยชื่อเหมือนกับละครไง
พระพรมกับพรมลิขิตก็น่าจะส่งเสริมให้ดังยิ่งขึ้นไป
ลองไปฟังเสียงค่ะ พี่หน่องแนะนำเนี่ยแหละว่าแบบ
เบลได้ไหว้หรือยังแล้วเบลอะลืมนึกไปเลยว่าเรื่อง
คือชื่อเรื่องว่าพรหมลิขิต เบลก็เลยได้ไปไหว้พระพรหมมาเบลแค่แบบว่าให้พระ
พรหมท่านลิขิตคือแบบคิดตามชื่อเรื่องเลยอะไม่ไม่ได้อะไรเลยค่ะ ปังจริงนะ
ไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะส่วนเคมีเคใจกับพี่โป๊ป
ที่เอฟซีเนี่ยเขากลับมาจิ้นอีกครั้งหนึ่ง
ลุ้นได้เป็นคู่จริงได้ไหมเพราะว่าต่างคนต่างโสดอะ

เนาะงานนี้เบลล่าจะว่ายังไงไปฟังค่ะ แล้วต่างคนต่างโสดซะด้วยไงทีนี้มันก็โอ้โห ว้าวุ่นเลย ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะก็แบบเหมือนเดิมอะกับพี่โป๊ปอะค่ะคือเหมือนเรารู้จักกันมานานแล้วก็แบบ
รู้จักนิสัยใจคอแบบจริงๆนะคะ
จริงๆนะคะ ไม่จำเป็นว่า เราจะคบกันหรือว่าเราเรารู้จักกันแบบไหนคือมัน
สวยจริง ๆ นะคะ แล้วก็ละครเรตติ้งปังด้วย โอ้ จริง